ช่วงใกล้เลือกตั้งแบบนี้อะไรที่ประชาชนไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นเพราะว่าล่าสุดพลเอกประวิตรนั่งรถไฟในรอบ ห้าสิบ ปีครับ
แก่นนำพักพลังประชารัฐไปหาเสียงที่โคราชหวังจะปักธงได้เสียงภาคอีสานนะครับ
ลุงป้อมนะฮะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าพักพลังประชารัฐขนแกนนำพักขึ้นรถไฟ
สายกรุงเทพอุบลนะครับจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร
วันนี้ไปตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยเดินทางไปปราศัยใหญ่ที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
ก็เลือกนั่งโบกี้ประเภทพัดลมด้วยนะ ชิลๆสบายๆร่วมกับผู้โดยสารคนอื่นๆแบบติดดินเลยฮะ
แล้วก็มีกองทัพสื่อมวลชนติดตามไปด้วยนั่งรถไฟไปด้วยบรรยากาศก็คึกคักเหมือนกันนะ
ผลเอกประวิทย์นะฮะก็พูดคุยกับสื่อมวลชนใบหน้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีบอกว่าโอ้โหนี่เป็นการนั่งรถไฟในรอบ สี่สิบห้าสิบ ปีของผมเลย
วันนี้นั่งรถไฟมาเพราะว่าต้องการดูวิถีชีวิตของชาวอีสาน แล้วก็จะเดินหน้าพัฒนาภาคอีสานปักธงว่าอยากได้เสียงภาคอีสานครับ
ที่ครับ ผมทับแหมไม่น่าถามเลยนะ ทำไมคุณต้องถามนะจะได้หรือเปล่าไม่รู้ นะครับ งั้นจะบอกพี่น้องอีสานยังไงไหมคะ ก็ก็บอกให้ช่วยเลือกผมนะครับ ผมจะได้ที่หนึ่งตามที่คุณถาปณีว่า แต่ท่านบอกว่าจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะนะฮะขณะที่ตลอดเส้นทางนะฮะทั้งที่ชุมทางขนาดใหญ่อย่างรังสิตอยุธยาสระบุรีแก่งคอยปากช่องสีคิ้วนะ
ก็มีทั้งประชาชนแล้วก็ผู้สมัครประจำท้องถิ่นนั่นแหละนะก็ต้อนรับระหว่างทางเอาดอกมงดอกไม้ไปให้ก็คึกคักเลย
นะชูป้ายหาเสียงกันแบบนี้ท่านก็เนี่ยโผล่มาแล้วก็มารับดอกไม้กันไป

พอไปถึงสถานีนครราชศรีมาครับเป็นปลายทางโอ้โหออกมาทักทาย
ประชาชนรอต้อนรับเยอะเลยนะฮะ
อะเขาอวยพรกันอย่างไรให้เลือกอะไรเบอร์อะไรอะฟังเสียงบรรยากาศช่วงนี้หน่อยครับ เออนี่ฮะ อะ แฟนคลับเยอะ มามีฝั่งนี้แล้วก็ต้องขออีกสักพักหนึ่งแล้วกันไปดูทางด้านของนายเศรษฐาทวีสินนะฮะแคนดิเดตนายกของเพื่อไทย เออ แฟนคลับ แฟนคลับเหนียวแน่น
ประกาศแหมอันนี้ประกาศชัดเหมือนกันว่าไม่จับมือกับพลังประชารัฐ
ปัญหาค่าไฟให้เป็นเรื่องเร่งด่วนให้หน่อยละกัน